บ้านแห่งนี้กันหน่อยแล้วกันครับรปภหมู่บ้านถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะก่อนหน้านั้นเขาเอาหนังสติ๊กเนี่ยไปยิงไล่หมาไม่ให้มากวน
และไอ้ลูกหนังสติ๊กเนี่ยมันกระเด็นกระดอนไปเข้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
รปภไปขอโทษแล้วนะครับตกดึกมีคนมาทำร้ายร่างกายเขา
ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะต้องตามหาตัวให้ได้
ลูกศรสีเขียวที่ชี้นั่นคือรปภนะครับ

แล้วแต่ละจุดนี่คือเน้นส่วนบนส่วนหน้าส่วนหัวทั้งนั้นเลย

แล้วเห็นไหมฮะผู้ชายชุดขาวเมื่อกี้คุณมิ้นคุณผู้ชมแล้วเอ๊ะถือปืนเหรอคะ
ถ้ามองไม่ทันให้ดูอีกครั้งให้ดูจังหวะที่เขายกมือขึ้นไปบนฟ้า

ย้ำนะความรุนแรงไม่สนับสนุนในทุกรูปแบบนะฮะ

สังเกตผู้ชายชุดขาวที่มีกระเป๋าสะพาย

แล้วเดินออกไป หมาเองก็ตกใจคนชาวบ้านเองก็คงแตกตื่นนะฮะ
ยังไม่พออีกเหรอ ยังย้อนกลับมาอีก
ผู้ชายประมาณห้าคนครับบุกไปที่ป้อมรปภในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

แล้วพูดจาโวยวายเหมือนเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งกระชากรปภ.
แล้วเหวี่ยงเขาล้มแล้วเตะเข้าที่ช่วงคอต้นคอหัว
แล้วมีคนหนึ่งใช้ปืนยิงขึ้นฟ้ารัวยิงเมื่อกี้ประมาณสามนัดนะฮะ
ลูกกระสุนมันจะตกใส่ตัวเองกันบ้างไหมคะคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย
รปภเองบอกว่าฟื้นมาด้วยความงุนงงฮะ

นักข่าวไทยรัฐทีวีไปที่หมู่บ้านดังกล่าว
ไปเจอกับรปภอีกหนึ่งคนนะที่เข้าเวรชื่อว่า
ในผลในผลบอกว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย

วันที่เกิดเหตุเขาไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าธนงศักดิ์คนเจ็บไม่ได้บอกอะไรผมเลย
ก็แค่ผิดสังเกตตรงที่ว่าเออพอถึงเวลาที่จะต้องมาเข้าเวร

อ้าวทำไมธนงศักดิ์เขารีบกลับบ้าน
แบบหุนหันพลันแล่นขนาดนั้น ลองฟังฮะอืม
ไม่ได้แกล้งผมอะไรเลยแต่ว่าผม
พอมารับกะเขาก็บอกว่าจะรีบกลับแค่นั้นเอง
ไม่ได้บอกอะไรเลย เขา

ก็มองดูเหมือนกับปกติอยู่
รปภที่ถูกทำร้ายอาจจะต้องไปเช็คร่างกายอย่างละเอียดนะ

แล้วนี่ภาพอะไรคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถามชาวบ้านครับชาวบ้านเขาเล่า
ให้ฟังถึงชนวนเหตุนะครับบอกว่าอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
คือรปภเนี่ยเขาใช้หนังสติ๊กยิงไล่หมาไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้าน

ปรากฏว่าพอยิงหมาไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
นะฮะไอ้หนังสติ๊กไอ้ลูกที่ยิงออกไปเนี่ยมันลอยกระเด็นไปไกลถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วที่อยู่หน้าหมู่บ้านห่างไปประมาณสามร้อยเมตร
รปภคนนั้นเนี่ยเขาเข้าไปพูดคุยไปขอโทษแล้วนะครับ
เนื่องจากไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสียหาย
พอคุยไปขอโทษกันไปก็น่าจะจบ
ประมาณเที่ยงคืนฮะเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย
มีผู้ชายห้าคนมารุมทำร้ายรอปภแบบที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ
แล้วก็มีคนยิงปืนขึ้นฟ้า เห็นว่ารปภคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ปูดบวมแผลถลอกตามร่างกายรอยฟกช้ำเกิดขึ้นบริเวณต้นคอด้วยนะครับ แล้วต่อมาฮะ นี่คือน่าจะเป็นคนงานนะผู้ชายคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคนงานชาวเมียนมาหรือพม่าในเซ
อยู่ในแถวแถวแคมป์ข้างหมู่บ้าน
เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย คือนอนอยู่ในแคมป์ได้ยินเสียงปืนสามนัด
แล้วก็มีเสียงคนทะเลาะกันไม่กล้าออกมาดู
เพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับในฝั่งผู้เสียหายตอนนี้
โล่งใจหน่อยว่ากล้าไปแจ้งตำรวจแล้ว
เพราะตอนแรกเนี่ยก็กลัวว่าจะไม่กล้าไปแจ้งตำรวจนะฮะ

แล้วก็ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
ตำรวจจะตามตัวคนก่อเหตุมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ผมรู้แล้วภาพที่เมื่อกี้เราเห็นแต่เท้าข้างล่าง
ทีมข่าวเราคุยกับพยานที่เขาไม่สะดวกให้เราถ่ายหน้า
คนนี้เหรอ ก็เลยเป็นที่มาของภาพภาพนี้
คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้อง ตกใจและสงสัยว่าเฮ้ยคือภาพอะไร อ่า

ที่คุยกันคือเขาไม่สะดวกให้เปิดหน้าและเปิดข้อมูลด้วยไง

เราจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของแต่ละภาพคืออะไรนะฮะ
โอเคเดี๋ยวรอตำรวจสภ.เมืองชลบุรีตรวจสอบเพิ่มเติม
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ